ที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา

หลังจากนั้นสามีมารู้ว่า

เอาก็เลยตามไปง้อขอคืนดี
ภรรยาไม่ยอมคืนดีนอนเล่นอยู่ในเปรย์หน้าบ้าน

อดีตภรรยาตัวเองสามนัดจนเสียชีวิต
เพราะเขาไม่ยอมคืนดี

คือเขาหนี เขาหนีหนีไปจนผมมารู้ว่าเขาไปอยู่กับผู้ชายครับน่า
แฟนใหม่ครับเพราะผม มีลงมีหลักฐาน
ใครอะไรยังไง รักเขามากเลยเหรอไอ้หนึ่งผมก็เลยเอ่ยชื่อแบบนี้
เลย ปุ๊บเขาก็ตอบกลับมา รักเขา นั่นน่ะผมก็เลยโม
บันดาลโทษะผมผมก็ เขาก็ด่าผมว่าผมหลายอย่าง ผมกะง้อเขาเนี่ยแต่คือเขา มัน
อารมณ์ชั่ววูบอะพี่เจอแบบนั้นใครบางทีใคร

ไม่เจอแบบเราไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ครับ

งศรีแก้วผู้ต้องหาก่อเหตุยิงนางสาวจารุพันธ์อินสุธา

ในตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยา
เขายืนยันว่าไม่มีเจตนาฆ่าอดีตภรรยา
วันเกิดเหตุตั้งใจไปง้อขอคืนดี

แต่อดีตภรรยากลับเปิดเผยถึงความสัมพันธ์รักครั้งใหม่กับชายอื่น
จึงทำใจยอมรับไม่ได้
เหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบสอง ธันวาคม
ขณะนางสาวจารุพันธ์นอนอยู่ที่เปลข้างบ้าน
นายพร้อมพงษ์เดินมาที่บ้านเข้าไปพูดคุยกับอดีตภรรยา
ก่อนจะคว้าอาวุธปืนที่เตรียมมายิงใส่สองนัด
ระหว่างนั้นแม่ของนางสาวจารุพันธ์ที่เห็นเหตุการณ์
วิ่งเข้าไปกอดลูกสาว หวังปกป้องให้พ้นคมกระสุน
แต่อดีตลูกเคยไม่สนใจยิงซ้ำอีกหนึ่งนัด
จนลูกสาวสิ้นใจคาอ้อมกอดของแม่
หลังก่อเหตุนายพร้อมพงษ์ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ก่อนเข้าไปมอบตัวกับตำรวจในพื้นที่สภ.พระนครศรีอยุธยา
นางจำปีอินสุธาแม่ของผู้เสียชีวิต
รับว่าตกใจและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่ลูกสาวอยู่ในอ้อมกอดร่างเต็มไปด้วยเลือด
เธอถามอดีตลูกเขยว่าทำไปทำไมอยากตัดอนาคตตัวเอง
หรืออดีตลูกเขยตอบกลับว่าพร้อมติดคุกและจะเข้ามอบตัว
แม้เธอจะยอมให้อภัยแต่สุดท้ายต้องถูกลงทัณฑ์
ด้วยกฎหมายและชดใช้กรรมที่ก่อไว้
แม่บอกว่าทำมันทำไม อนาคตตัดอนาคตตัวเองเหรอ
เขาบอกว่าพร้อมติดคุกเขาบอกอย่างนี้แล้วก็จะมอบตัว
อยากบอกอะไรถึงตัว
อยากบอกให้รับเวรรับกรรมไปตลอดชีวิต
ยกโทษให้เขาขอให้เขารับกรรมไป
ด้านนายหนึ่งแฟนของผู้เสียชีวิตยอมรับว่า
รู้จักกับผู้เสียชีวิตมานานกว่า หก เดือน
และรู้ตัวมาตลอดว่าแฟนสาวเคยมีอดีตสามีมาก่อน
แต่เลิกลากันแล้วจึงคบหาดูใจ
และไม่เคยมีปัญหาอะไรกับแฟนเก่าด้วย
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำให้ทั้งสองแตกแยกกันอย่างแน่นอน
ผมก็เสียใจอยู่สาเหตุที่ว่าถ้า ตายเพราะผม
มันก็อาจจะเป็นสาเหตุสาเหตุหนึ่งที่เขาได้ลงมือทำ
แต่ถ้าคนถ้ามีความคิดสักหน่อยคงจะไม่ทำ

ผมเคยได้เอาได้ดูแลอยู่พักหนึ่ง

แล้วผมก็ได้คุยกับผู้ตายไปแล้วว่า
หลังจากที่แบบเคลียร์ปัญหาอะไรลงตัวแล้วเนี่ย
จะมา ขอเข้ามาหรือมาอะไรอย่างนี้

แต่ว่าคือน้องเองก็ได้ตกลงแล้วว่าก็โอเค

แต่ช่วงเวลาที่คบกันเนี่ยคือเขาไม่ได้เข้ามายุ่ง
หรือเข้ามาตามราวีอะไรอย่างนี้
หลังสอบปากคำตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา
จุดทิ้งปืนบริเวณกลางสะพานสวนนก
และนำตัวไปชี้จุดที่บ้านที่เกิดเหตุ
แต่เมื่อมีชาวบ้านมามุงดูจำนวนมาก

ก่อนนำตัวส่งฝากขังศาลที่เรือนจำ

ญาตินำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดพนมยงค์
โดยจะมีพิธีชาพนกิจ

ไทยรัฐทีวี รายงาน